ไปดูท่าทีจากสวสมชายแสวงการนะครับ
ก็ชี้บอกว่าจับตานะเมื่อกี้เมื่อกี้คุณหมอชนนั่น
ไม่ค่อยพอใจเรื่องของเพื่อไทยการแสดงสักเท่าไหร่
แต่นี่สวสมชายบอกว่าจับตาดูเพื่อไทยการแสดง
และก้าวไกลการละคร ที่ อ่ามาสองวิก เลย คู่กัน มาสอง วิกเลย สอง วิกเลย
จะมีการแสดงโรงใหญ่นะครับในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ส่วนสววัญชัยสอนสิริคนนี้มาบอกว่ามีสัญญาณชัด
คราวนี้เหรอสวยกมือให้นายกจากเพื่อไทยแบบเต็มคาราเบลเลยครับ
โพสต์แสดงความคิดเห็นทิศทางทางการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
บอกว่าหมดเรื่องร้อยสิบสองและก้าวไกลไปแล้ว
สวเห็นว่าประเทศไทยต้องเดินหน้าชักช้าไม่ได้
เป็นที่ชัดเจนและเสียงดังฟังชัดในหมู่เพื่อนสวส่วนใหญ่
ว่าใครรวมเสียงส่วนใหญ่ได้จะเลือกคนนั้นพักนั้นเป็นนายก
แน่นอนครั้งนี้นะครับ สัญญาณทุกสายชัดยิ่งกว่าชัดเนี่ย
สววัญชัยบอกนะโหวตนายกครั้งหน้าจากเพื่อไทย
ผ่านฉลุยสวเต็มคาราเบลส่วนส่วนส่วนสวสมชายแสวงการ
โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าเป็นการแสดงอีกรอบ ยี่สิบสอง สิงหาคม
ที่รัฐสภารอชมเพื่อไทยการแสดงบวกก้าวไกลการละคร
สิงหาคมโหวตนายกคนที่สามสิบวันเผยท่าแท้นักการเมืองไทย
ดีลลับฮ่องกงล้มรัฐธรรมนูลปราบโกงปฏิบัติการพาลุงโทนี่กลับบ้าน
ม้วนเดียวจบหรือม้วนเดียวจอดนักข่าวต้องโทรเลยครับนะครับ
ให้แหม่ให้ได้ความชัดเจนจากปากหน่อยจากปากสวสมชาย
ก็ได้คำตอบบอกว่าแนวโน้มก็จะเป็นไปตามกระแสข่าวก็คือ
พักเก้าไกลจะยกมือให้ว่าที่นายกจากภักดิ์เพื่อไทย
เป็นดีลับที่เขาไปตกลงกันที่ฮ่องกงอันนี้สวสมชายพูดนะ
ซึ่งยังเชื่อมโยงไปถึงการร่วมคอลโมกันในอนาคต
และการพานายทักษิณชินวัตรกลับไทยขอให้รอดูครับ
อันนี้จากสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาครับ